ข่าวของดิฉันหนึ่งกับหนึ่งตัวต่อตัวเลยค่ะ
เป็นชายเร่ร่อนกับพระคือต่อยกันคุณ

คู่นี้เลยจริงเพราะว่าชายเร่ร่อนเขาอยู่ที่สำนักสงฆ์
แล้วพระเนี่ยก็เห็นว่าแม่ชีกลัวชายเร่ร่อน

ทีนี้ชายเร่ร่อนโมโหค่ะเปิดศึกเลย
แล้วสรุปคือเลือดสาดเลือดอาบทั้งคู่เลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่นักข่าวของเราไปตรวจสอบ
หลังจากที่เขาสู้ศึกกันเรียบร้อยแล้วนะคุณ
แล้วเดี๋ยวดูพระเท่านั้นนี่ นี่เห็นไหม

ใช่ค่ะอันนี้ไม่มีใครจ่ายนะ

ชกกับพระสงฆ์ในสำนักปฏิบัติธรรมเทพิทักษ์ผลซอยสี่
ที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
สภาพพระเห็นไหมตอนที่กู้ภัยเข้าไปผสมพยาบาล
พระวันลบเอ็มประโคนอายุสามสิบปีเนี่ย
โอ้โหคิ้วแตกหัวแตกเลือดอาบแบบนี้
มูลนิธิไตรคุณธรรมก็ต้องประถมพยาบาลก่อน
แล้วก็นำตัวท่านส่งที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ซึ่งพระวันลบเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟัง
ว่าชายเร่ร่อนที่ชื่อสมศักดิ์เนี่ยนะ
เขามานอนในสถานปฏิบัติธรรมทีเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาเป็นใครเขามาจากไหนอาตมาก็เลยบอกว่าโยมโยมไปนอนที่อื่นนะเพราะว่าเวลาโยมมานอนที่
ทั้งแม่ชีเนี่ยเขาจะมีความเขากลัว
กลัวว่าจะเกิดอันตรายแล้วก็กลัวโควิดสิบเก้าด้วย
ทีนี้ฝั่งชายเร่ร่อนนายสมศักดิ์เนี่ย

ไม่พอใจสิคะว่าอ้าวทำไมหลวงพี่พูดแบบนี้
คว้าก้อนหินมาโยนใส่ศีรษะหลวงพี่
แล้วก็ปรีเข้าไปชกเข้าไปต่อยเจ็บทั้งคู่เลยค่ะ
พระไปถามเขา โยมว่าโยมมาทำไม ญาติโยมเขากลัวจะมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ชีเขากลัวค่ะอืมพระก็เลยไปบอกเขา
แล้วก็เขาทำยังไงคะ
ก็ไปบอกให้เขาไปนอนที่อื่น ค่ะ
พอเขาออกไปข้างนอกแล้วเขากลับมารอบสอง

ไม่รู้จักด้วยใช่ไหมคะอยู่ดีก็เข้ามา
ก็เลยใส่กันเลยต่างคนต้องบวก

เราก็ต้องไปถามฝั่งนายสมศักดิ์ที่เป็นชายเร่ร่อนหน่อยค่ะ

ก่อนที่จะไปคุยก่อนที่จะเล่าอะไรนะขอดูแผลก่อน
แผลเขาก็มีบาดแผลตรงหัวนะ

แล้วตอนนี้ค่ะก็ถูกคุมตัวมาที่สพแสนศุกร์แล้ว
ก็เลยถามนายสมศักดิ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ผมตกงาน
ผมจะไปนอนที่ไหนผมก็ต้องมานอนที่วัดสิ

แต่ทำไมอยู่ดีหลวงพี่มาไล่ผม
กลับไปอีกรอบนึงเอาหินโยนใส่แล้วก็ชกเลยนะคะ
ปลานั่นแหละ เมาเลยครับ
ถ้าถ้าไม่เมาล่ะ
ไปขอข้าว ไปขอข้าว
ไปเดินเที่ยวเล่นด้วย เล่นในวัด
เราไปกี่วันแล้วคะ
วันเมื่อวานกับวันนี้
เราคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วแล้ววันนี้
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพพิทักษ์ผลอีกรอบนึงค่ะ
ไปเจอกับเจ้าสำนักสงฆ์ก็คือพระครูสมุสุคีวิสุทโธนะคะ
ก็บอกว่าพระวัลลภเนี่ยจริงแล้วไม่ได้อยู่ประจำที่สำนักปฏิบัติธรรมนี้นะ
พระวันลบเนี่ยเพิ่งจะมาได้ สามสี่ วันเอง แล้วพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พระวันลบก็มาบอกกับอัตมาว่าจะขอศึก
อาตมายังบอกพระวันลบอยู่เลยว่าคิดทบทวนใหม่นะอย่าเพิ่งศึกเลย
แล้วเมื่อเช้านี้ค่ะพระวัลลบก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่จังหวัดสาแก้วก่อน
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเจ้าสำนักสงฆ์ก็บอกด้วยว่าชายเร่ร่อนเนี่ยที่มานอนที่วัดเนี่ยที่มาชกต่อยเนี่ย
เขาคงจะเมาด้วยแหละก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ทีนี้นอกจากคุยจากกับเจ้าสำนักแล้วเราไปคุยกับแม่ชีด้วยค่ะ
ไปสอบถามแม่ชีก็บอกนะคะบอกว่าอ๋อชีพราม นี่ชีพราม
ก็คุณเพ็ญนภาเทศสิรินะคะบอกว่ารู้สึกกลัว
กลัวชายเร่ร่อนที่มานอนอยู่ที่หน้าสาราของชีพราม
เพราะว่าเคยมีคนมาขโมยเงินในวัดหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
ก็เลยบอกพระสงฆ์ให้ไปแจ้งเขา
แต่อ้าวเขากลับย้อนมาทำร้ายพระนะคะ
ทำให้พระเองก็ต้องป้องกันตัวเพราะฉะนั้นก็เลยเจ็บทั้งคู่ค่ะ
ก็คือพระก็เตือนดีๆนะคะเตือนตั้งแต่วันอังคารนะคะ

มาหลายวันค่ะคือมาแบบมาแปลกๆอะค่ะ

ใช่ค่ะมามาเยอะมากช่วงนี้มาแบบเข้าออกเข้าออก
คือเราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นใคร
เห็นทางพระอาจารย์บอกว่าบางคนก็มาดีก็มี

อันนี้เราในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมอยากฝาก
ยังไงบ้างถึงพวกนี้ที่เข้ามาแล้วก็มาทำตัวไม่ดีอย่างนี้
ก็มันก็เป็นที่ธรณีสงฆ์นะคะมันก็เนอะมันก็ผิดศีลนะคะ
อืมนี่แหละค่ะก็กังวลแหละ
ทั้งเรื่องความปลอดภัยด้วยก็กลัวเรื่องโควิดด้วยนะคะ
ทีนี้พอมีการชกต่อยกันบาดเจ็บเลือดตกยางออก

เดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนทั้งสองฝ่าย
ชายเร่ร่อนด้วยแล้วก็ทั้งพระด้วย
เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ